มาคุณคะรู้หรือไม่ว่าชาวประมงในจังหวัดสมุทรสาครเวลาที่เขาอยากจะให้กิจการเขาเจริญรุ่งเรืองเขาจะไปไหว้กันที่ไหนถ้าอยากรู้เดี๋ยวจะพาไปดู
มากันที่นี่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือว่าเสียนกงนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเศรษฐกิจหนึ่งมหาชัยเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร
อยู่ในท่าประทับยืนบนเกี้ยว
ปิดทองคำเปลวบริสุทธิ์ทับไปอีกชั้นหนึ่ง
ซึ่งทุกครั้งก่อนออกเรือเนี่ยชาวประมงเขาจะขับเรือวนอยู่หน้าศาลหลักเมือง
แล้วก็จอดเรือเพื่อที่จะไหว้ขอพรขอให้การจับปลาในครั้งนี้
กลับไปอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ได้ปลากลับมาเต็มเต็มลำเรือ

หลังจากไหว้สารเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วเนี่ยก่อนที่จะออกทะเลไป
ก็ต้องแวะว่าอีกหนึ่งที่ก็คือหลวงพ่อวัดโกรกกราก
พระพุทธรูปปางมารวิชัยหลวงพ่อปู่สวมแว่นดำในวัดโกรกราก
เพราะช่วงที่เกิดโรคระบาดคือโรคตาแดง
แล้วก็มีชาวบ้านมาบนบานหลวงพ่อบอกว่าขอให้หายจากโรคตาแดงนะ
ถ้าหายแล้วจะเอาทองมาปิดที่ตา
และชาวบ้านก็เลยเอาทองมาปิดตาหลวงปู่
ปิดกันเยอะมากปิดตาปิดกันต่อต่อต่อกันไป
ต่อมาหลวงปู่กลับท่านเจ้าอาวาสในขณะนั้นเนี่ยนะก็เลยหาอุบาย
เอายังไงดีนะนำแว่นตามาใส่ให้พระศิลาแรงไหม
หลังจากนั้นเป็นต้นมาชาวบ้านก็เลยมีการถวายแว่นตา
แทนการปิดทองที่ดวงตาของหลวงพ่อแทนนะคะ
และที่สุดท้ายก็คือองค์ท้าเวสุวรรณวัดเกรดวดี
อันนี้ อยู่ติดกับ ถนน พระรามสองฝั่ง ขาออก เลยนะคะ รามสองทางลงใต้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็
ด้านหน้าของพระอุโบสถจะมีรูปปั้นพระเกจิอาจารย์เอาไว้ให้เคารพบูชา
รวมถึงทางเข้าเจดีจะมีรูปปั้นเห็นไหมเมื่อกี้

รูปปั้นทาเวสุวรรณองค์ใหญ่มากสูงกว่าห้าเมตร
เดินไปตามจุดไม่ต้องกลัวงงว่าไปแล้วจะไหว้
ตรงไหนเดินทางไหนก่อนอะไรยังไง
ไหว้เสร็จแล้วก็เดินรอดใต้องค์ท่านไปสามรอบ
เพื่อขอพรตามความเชื่อนะคะ

น่าสนใจนะจริงแล้วช่วงพิกัดเฮงของเราใช่